ดูอีกข่าวที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้เหมือนกัน
ก็คือการแฮ็กข้อมูลในโลกโซเทียล
กรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับคุณดวงเดือน
ซึ่งเป็นภรรยาของอาเอกสรพงษ์ชาตรีพระเอกตลอดกาล
คือลักษณะของคนร้ายเขาทำแบบนี้ค่ะ
เขาไปหาหมายเลขโทรศัพท์จากทางอินเทอร์เน็ต
พอหาได้แล้วเนี่ยเอาหมายเลขโทรศัพท์นี้
กรอกในรหัสผ่านของเฟซบุ๊ก
หลังจากนั้นก็ใช้ข้อมูลบัญชีเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ

แล้วก็ไลน์ไปหลอกยืมเงินเพื่อนของคุณดวงเดือน
ได้เงินไปกว่า หกหมื่น บาทนะคะ
ก็ต้องมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกันล่ะค่ะ
นี่คือข้อความที่มีการคุยกันผ่านแอปพลิเคชันไลน์
เพื่อขอยืมเงินจากบรรดาเพื่อน
ของอาเอกสรพงษ์ชาตรีและคุณดวงเดือนจิไทยสงฆ์ภรรยา
รวมมูลค่า หกหมื่นหกพัน บาท
นี่เป็นหลักฐานนะคะที่ตำรวจใช้แกะรอย
จนติดตามจับกลุ่มตัวนางสาวละออแถลงกัน
ผู้ต้องหาที่ปลอมไลน์ของคุณดวงเดือน

ว่านำเบอร์โทรศัพท์ของคุณดวงเดือนเนี่ย

แล้วก็หลังจากนั้นไปกรอกหมายเลขโทรศัพท์
ลงในช่องใส่รหัสของ เฟซบุ๊ก แล้วก็ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ลงชื่อเข้าสู่
ว่าที่ทำไปเพราะว่าต้องการจะใช้เงิน
แล้วก็ไปหลอกผู้เสียหายแล้วสามคน

แล้วก็เก็บเอาไว้บางส่วนนะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ
หนูทำอะไรเกี่ยวกับรูปนี้ ค่ะ หนูปลอมเฟซอาสรพงษ์ค่ะ เอ้ยปลอมไลน์อาสรพงษ์ค่ะ หลอกเอาเงินชาวบ้านเขา ปลอมไลน์เนอะ แล้วได้จาก

สองหมื่นสามหมื่นกว่าค่ะ ซื้อทองค่ะ แล้วก็ สามหมื่นเราไปซื้ออะไร ซื้อทองเนาะ

เนี่ยเขาบอกว่าเขาสวมรอยเป็นคุณดวงเดือน
แล้วก็ลองสังเกตจากการพูดคุยกับเพื่อนคุณดวงเดือนเนี่ย

แต่ละรายจะถูกหลอกในเรื่องที่ต่างกัน
ก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้นะคะ
ซึ่งก็จากการที่จับกลุ่มตัวได้เนี่ย
เขาก็ถามนะว่าทำไมต้องทำแบบนี้

ขอโทษทั้งน้ำเสียงสะอื้นแล้วก็ร้องไห้นะคะ

ตัวเองตกงานแล้วเห็นลุงเอกใจดี

ทำไมคุณต้องมาทำกับผมแบบนี้นะคะ
คุณดวงเดือนบอกว่าช่วงเช้า สิบเจ็ด พฤศจิกายน
แล้วก็เพื่อนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยโทรมาถามด้วย

อ้างชื่อตัวเองไปหลอกยืมเงินเพื่อน
โทรศัพท์มาถามกันหน่อยไหม

อย่าเชื่อแค่ข้อความผ่านทางโลกโซเชียล

ก็อยากจะบอกว่า เทคโนโลยีสมัยใหม่ มันไม่ปลอดภัยมากๆนะครับ คิดว่าถ้าคนเรารักกันจะขอยืมเงินกันก็ควรจะมากินข้าวด้วยกันหรือเชื่อใจกันนะครับถ่ายรูปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย

นะครับได้คุยกันบ้างแล้วว่าเออยืมเงินกัน ไม่ใช่ เสียงก็
ไม่ได้ยินกันนะครับเห็นแต่ตัวหนังสือใครเขียนก็ไม่รู้แล้วก็โอนเงินให้กันเพราะว่ามัน มันสบายมากเกินไป

คือเพื่อนของคุณดวงเดือนที่เป็นผู้เสียหาย

แล้วก็เห็นว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นคุณดวงเดือน

บอกว่าลูกน้องของอาเอกสรพงศ์

รีบโอนเงินมาให้ก่อนที่ตำรวจจะเปลี่ยนเวร

ขอความเห็นใจแล้วก็ด่วนเลยต้องโอนเงินเดี๋ยวนี้
ก็เลย โอนเงินไปให้สุดท้ายก็รู้ว่าถูกหลอกกันนะคะ ค่ะ
พันตำรวจเอกพานุมาตรบุญยลักษณ์รักษาราชการ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสอง
เชื่อว่ามีผู้ร่วมลงมือก่อเหตุหลายคน
เนื่องจากว่าการโอนเงินเนี่ยเป็นการโอนเงินใส่บัญชีของคนอื่น
แล้วก็เป็นการจ้างหวานให้คนอื่นกดเงินออกจากบัญชี
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมา

ส่วนเงินที่เหลือก็จะยึดไว้ให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบ
แล้วก็ต้องคืนให้กับผู้เสียหายต่อไป
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านางสาวละอคนก่อเหตุเนี่ย
เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันแบบนี้
ในพื้นที่สอนอห้วยขวางได้เงินไป หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
เบื้องต้นก็ต้องส่งตัวผู้ต้องหา
ให้ตำรวจนครบานดอนเมืองดำเนินคดีต่อไปนะคะ
คุณจะมาอ้างว่าอาเอกใจดี
แล้วก็มาหลอกโอนเงินแบบนี้ไม่ได้นะ